อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนหายค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งวัยใกล้จะเบนเจอร์เพศและอายุ ยี่สิบสี่ ปี
หายตัวไปตอนนี้ยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ
หายไปแถวป่าเขาศกที่สุราธานี
ทีนี้เนี่ยมันมีความคืบหน้านี่คือผู้ชายที่หายตัวไปค่ะ
แล้วความคืบหน้าที่ว่าคือตอนนี้มันมีหลายเบาะแสเพิ่มเติมเข้ามา
แล้วเขาก็พุ่งเป้าว่าเอ๊ะทิศทางที่คนหายเนี่ยนะ
อาจจะไม่ได้อยู่ในป่า
ทีนี้ค่ะก็ต้องไปไล่เรียงไปตรวจสอบแล้วก็ไปดูความเป็นไปได้
โดยชาวบ้านฝ่ายปกครองแล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาศกเนี่ยนะคะ
ก็ยังร่วมกันออกตามหานายวชิรษักมากแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งก็เป็นชาวบ้านที่หมู่เจ็ดตำบลคลองศกอำเภอพนมที่จังหวัดสุราธานี
หายตัวไปเนี่ยตั้งแต่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมวันนี้วันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมแล้วยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นหลังจากที่นายวชิรศักดิ์นัดกับเพื่อน
ว่าเดี๋ยวจะไปหาคนข้างนอกแล้วก็จะตามเข้าป่าไปจุดที่มีการแยกกันก่อนจะหายตัวค่ะ
ตรงนั้นเป็นพื้นที่ทางเข้าป่าพนมก็ห่างจากบ้านของนายวชิรศักดิ์เนี่ย
สักประมาณแปดถึงสิบกิโลเมตรทีนี้ก็ไม่มีใครหาเจอ
ไม่มีใครเจอตัวนายวชิรศักดิ์เลยแล้วตอนนี้เนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ชาวบ้านเขาช่วยกันค้นหามาต่อเนื่องค่ะ
ทีมค้นหาเองก็ไปค้นหาตามจุดต้องสงสัยต่าง
ไปหาตามคำบอกเล่าของหมอดูตามความเชื่อทางศัยศาสตร์ด้วย
ทีนี้ เราก็เลยไปถามทางด้านนายอำเภอ นายอำเภอพนมเนี่ยนะคะ
นายวราทิศด่านวิริยกุลนายอำเภอบอกแบบนี้
การค้นหาเนี่ยมันเป็นไปด้วยความยากลำบากค่ะ
เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้ยังไม่ชัดเจน
ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าผลการสืบสวนสอบสวนของตำรวจออกมาอย่างชัดเจนเนี่ย
ว่าตัวนายวชิรศักดิ์เนี่ยหายไปที่ไหนหายไปยังไงจะอยู่ในป่าตามข้อสงสัยของครอบครัว
หรือจะอยู่นอกป่าจะมีการปรับแผนการค้นหาให้เหมาะสมอีกครั้งหนึ่งด้วย
คือตอนนี้เนี่ยทีแรกเขาก็หาแบบหาแบบกระจายกำลังแล้วก็หาแบบหวานเนี่ยค่ะ
แต่ณตอนนี้ผ่านมายี่สิบกว่าวันแล้วยังหาไม่เจอ
ส่วนทางด้านพ่อของนายวัชิรศักดิ์ก็บอกนะยังไม่ปักใจเชื่อว่าลูกชายหลงป่า
เพราะว่าลูกออกไปหาของป่านี่เป็นสิบปีแล้ว
แต่จากการสอบถามคนใกล้ชิดลูกชายก็ให้ข้อมูล
มันมีข้อมูลแบบนี้ว่ามีรถกระบะคันนึงมารับลูกชายไป
แต่ทีนี้ก็ต้องไปไล่ดูล่ะค่ะว่ากระบะคันนี้รับแล้วไปทางไหนต่อ
มีใครให้ข้อมูลเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกหรือเปล่านะคะ
ส่วนทางด้านนายชำนิด้วงเพชร เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติคลองพนม
เมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมช่วงประมาณสิบโมง
คือเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยขับรถสวนกับนายวชิรศักดิ์
ตรงไหนล่ะสวนตรงกิโลเมตรที่เก้าสิบสี่ถนนสายสุราชภูเก็ต
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าตัวนายวชิรศักดิ์ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่เป็นมอเตอร์ไซค์สีอะไร
คือเขาจำสีรถมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แต่มั่นใจแน่ว่านี่คือนายวชิรศักดิ์
เพราะว่าอะไรทำไมเจ้าหน้าที่ถึงมั่นใจเจ้าหน้าที่คนนี้
เขาเป็นญาติกับนายวชิรศักดิ์ค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็คิดว่า
ตัวนายวชิรศักดิ์เองไม่น่าจะอยู่ในป่าแล้ว
อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งยังไม่หมดนะคะ
ยังมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่บอกว่าเป็นข้อมูลจากคนหาของป่า
ชื่อว่านายอิสเรศมากแก้ว
คือเขาบอกว่าชาวบ้านหลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยว่าตัวนายวชิรศักดิ์
อาจจะเข้าไปหาของป่ากับเพื่อนแล้วเกิดพลาด
คือพอไปหาของป่าเอาเอาปืนไปด้วยแล้วพอไปยิงกันเนี่ย
ไปยิงเนี่ยจริงอาจจะยิงเพื่อเก็บของป่าหรือว่าสัตว์อะไรแถวนั้น
แต่ปรากฏว่าพลาดยิงกันเองหรือเปล่า
ทีนี้ที่คนหาของป่าเขาให้ข้อมูลแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะเขาบอกว่าเอาจริงผมก็เคยเข้าไปหาของป่า
เก็บของฝากกับเพื่อนแล้วมันก็เคยเกิดกรณีแบบนี้
เพื่อนยังคิดว่าผมเป็นสัตว์เลยจะยิงผม
ผมเกือบตายเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ทีนี้ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกต
ดังนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้รอติดตามนะคะ
กว่าวันตั้งแต่ที่หายตัวมาวันที่สามสิบมิถุนายน
ตอนนี้ยังหาไม่เจอแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ยุติการค้นหานะคะ